คุณผู้ชมคะสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
เรื่องของการเมืองหลายคนจับตาไปที่การร่างรัฐธรรมนูล
แล้วก็กระแสเรียกร้องให้ปล่อยตัวผู้ต้องหามือโพสต์แผนผังราชพักษ์นะคะ

เพราะว่ารัฐบาลคอสชเขาจะมีการแถลงผลงานกันด้วยนะคะ
รอบนี้มีการแถลงถึงสามวันเต็ม
ก็เลยทำให้มีมุมมองจากบรรดาคอลัมนิสต์ของไทยรัฐนะคะ
ไปติดตามเรื่องนี้จากตลบม่านการเมืองค่ะ
เป็นปรากฏการณ์ที่มองกันได้หลายมุมนะครับ
เป็นปรากฏการณ์ที่มองกันได้หลายๆ

แรกเลยพอมีข่าวเรื่องนี้เกิดขึ้นมา

หลายคนที่รักนายกปู

ทำไมจะต้องกีดกันทำไมจะต้องริดรอนสิทธิ์กัน
ก็เป็นธรรมดาที่คนที่รักใคร่ชอบพอกันก็ต้องย่อมจะรู้สึกอย่างนั้น
อยากจะพูดกันอย่างเป็นกลางนะครับว่า
ความจริงมันก็คือความจริงโดยระบบโดยหลักกฎหมายนะครับ
ศาลท่านก็คงวินิจฉัยถูกแล้วล่ะ
ว่า เมื่อมีคดีความติดพันอยู่อย่างนี้ก็ไม่ควรจะ หลบหนี
ไม่ใช่หลบหนีไม่ควรจะออกนอกประเทศเพราะว่ามีตัวอย่างมาแล้ว ครับ
นะครับมีตัวอย่างมาแล้วว่าคดีคล้ายคลึงกัน
อดีตนายกรัฐมนตรีออกนอกประเทศแล้วก็เลยหายไปเลยเป็นสิบปีนะครับ
ก็อย่างกรณี ท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ย
ก็แปลกที่มามีความพยายามในเรื่องนี้สองครั้งสองคราในรอบเดือนสองเดือนนี้
หรือจะถือโอกาสพาลูกไปเที่ยวก็ดีนะครับ
แต่ต้องเข้าใจความจริงอยู่ว่า เมื่อเดือนพฤษภาที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์ขึ้นศาลเป็นครั้งแรกเนี่ย
ท่านได้วางหลักทรัพย์ประกันตัวนะครับออกมาเพื่อใช้ชีวิตเยี่ยงอิสระชน
ถ้าไม่มีการประกันตัวท่านก็ต้องอยู่ใน การจองจำตอนนี้
เมตตาแล้วที่ให้สิทธิ์อิสระเสรีไปไหนมาไหนในประเทศไทยได้ตลอดเวลา

แต่ส่วนเรื่องจะไปเมืองนอกซึ่งมันมีขั้นตอนที่ซับซ้อนอยู่อย่างนี้เนี่ย
ก็ คงจะต้องทำความเข้าใจกันให้สังคมให้กระจ่างคือมองทุกด้าน
เส้นทางเดินก่อนถึงปีใหม่ในวงการการเมืองที่เราจะตลบม่านกันดูเนี่ย
ก็มีรออยู่ก็เช่นก่อนถึงการเฉลิมฉลองปีใหม่
รัฐบาลก็ตั้งท่าจะแถลงผลงานในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ย
ต่อสาธารณชนนะครับในสัปดาห์หน้าเนี่ย
ซึ่งก็เห็นว่าเตรียมการกันใหญ่โต ก็น่าติดตามครับ อืม ครับ
ในการแถลงผลรอบนี้ครับอาสุนทร ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า สัปดาห์หน้าแล้วอีกไม่กี่วันเองนะฮะ
วันเต็มกับการแถลงแล้วก็การจัดรูปแบบเป็นนิทัศกาลด้วย
มันผิดแผกแตกต่างไปจากที่เคยเป็นมายังไงบ้างครับ?
แล้วมันวิเคราะห์ได้ว่ายังไงบ้างฮะ น่าสนใจ
น่าสนใจ จากวันที่ ยี่สิบสาม ก็ไปทะลุ วันคริสต์มาสเลยครับ
วันรู้สึกว่าจะเป็นครั้งแรกนะ
การแถลงนโยบาย ที่ แถลงใช้ใช้เวลาแถลงแล้วก็รูปแบบการแถลงเนี่ย
แหวกแนวออกไปก็คือ คล้ายๆการจัดนิทรรศการ
มีการจัดนิทรรศการเป็นรายกระทรวงใช่ไหม
แล้วก็ควบคู่ไปกับตลาดข้างธรรมเนียบ
ซึ่งก็ รัฐบาลก็คง มีไอเดียในในลักษณะหนึ่งว่า
เป็นของขวัญปีใหม่นะฮะเป็นของขวัญปีใหม่
ส่วนผลแถลง จะออกมายังไงเนี่ยเรายังไม่รู้
เห็นว่าจะแถลงเป็นลายกระทรวง
ก็ติดตามดูแล้วก็ประชาชนก็เป็นคนตัดสินแหละครับ
แต่ที่ผมเป็นห่วงก็คือผมผมไม่ห่วงว่าจะแถลงอะไร
ผมเป็นห่วงตรงที่ว่าอำนาจพิเศษเนี่ยนะฮะมีเต็มๆเนี่ยนะฮะ
แต่ว่าในการขับเคลื่อน หรือว่าในการ แปลลงไปเป็นภาคปฏิบัติเนี่ย
คนปฏิบัติก็คือชุดเดิมไม่ว่าจะรัฐบาลไหนมานะฮะ

การเข้มงวดการจัดระเบียบ การประกาศปฏิรูปจริงจังเนี่ย
มันก็มีผลกระทบมาตลอด
เพราะว่ามันไปกระทบพฤติกรรมที่เคยปฏิบัติกันมาอย่างจำเจ

พอเราจะเอาเข้าระบบเข้ามาเนี่ย
กลไกของภาคปฏิบัติเนี่ยก็กลัว
อาจจะเป็นเกียร์ว่างลักษณะหนึ่ง

หรือมีอะไรแทรกซ้อนอะไรอย่างนี้นะ
ซึ่งก็เป็นที่น่าเห็นใจนะฮะ
อำนาจพิเศษถ้าอยู่นานไป
แล้วก็กระบวนการปฏิบัติไม่สามารถที่จะใช้อำนาจทะลุออกไปได้เนี่ย

การจัดแถลงแบบใหญ่โตเป็น
คล้ายๆโรดโชว์หรือว่าเป็นอีเวนต์อะไรเงี้ยนะฮะ ค่ะ

ผมว่า ผู้คนก็อยากจะรับรู้นะครับ
ว่าจัดแหวกแนวออกไปไม่เหมือนกับที่เคยมาในอดีตเนี่ย
มันมีค่าใช้จ่ายใช้เงินประเภทไหน

ถ้าได้ยอดรวมโดยประมาณการไว้ก็จะได้ชั่งน้ำหนักได้
ว่าผลที่จะออกมาสามวันอาทิตย์หน้าอย่างนี้มันจะคุ้มกันไหม
พี่มดสงสัยบ้างไหมคะว่าในการจัดอีเวนต์อะไรอย่างนี้
หรือว่าสงสัยในตัวผลงานของแต่ละกระทรวงเขาบอกว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยคือพอนายกแถลงปุ๊บเนี่ย
ไม่มีคนไปฟังกระทรวงอื่นเลยรัฐมนตรีกระทรวงอื่นเลย
คราวนี้ก็เลยให้เจ้ากระทรวงแถลงก่อน

ก็คง ครั้งนี้เนี่ย

มันเป็นการจัดใหม่เลยนะ

ใช้เวลายาวนานเอามาว่าทุกกระทรวงท
วงกลม ประเด็นต่างๆสำคัญสำคัญ
ที่รัฐบาล ได้ทำเอาไว้เนี่ยนะฮะในรอบ ปีกว่าๆที่ผ่านมา
แล้วก็อนาคตที่จะวางเอาไว้เนี่ยนะครับ ค่ะ
Action สูง แต่มีอย่างหนึ่งนะไอ้สิ่งนั้นคืออยากจะฝากฝากรัฐบาลหน่อยแล้วกันนะครับว่า
ว่า ไอ้การแถลงผลงานเนี่ย เรื่องใหญ่ๆหลายๆเรื่องเนี่ย
เรื่องแรกเนี่ยเรื่องที่หนึ่งเนี่ยอยากให้รัฐบาลช่วยแถลงคือ

การเมืองเนี่ยนะฮะ รัฐบาลเนี่ยเข้ามาเนี่ย
คสชเข้ามาประชาชนชื่นชมมากนะครับ
แก้ไขปัญหา ความขัดแย้งการฆ่ารันฟันแทงของคนในประเทศเนี่ยนะครับ

อนาคตต่อไปเนี่ย วันที่แถลงเนี่ย

รัฐบาลทำอันนั้นไปแล้ว ไอ้ที่ประกาศว่า
จะต้องมีความปองดองเกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้ปองดองไปถึงไหนแล้ว
อยากรู้ว่าสิ่งที่ทำมาเนี่ยนะครับตั้งรัฐบาลมาอนาคตต่อไปจะไปถึงการเลือกตั้งเนี่ย
วันนี้ได้ทำอะไรบ้างและต่อไปเนี่ยจะทำอะไรเพื่อให้เกิดความปรองดองเกิดขึ้นนะครับ
เรื่องที่สองเนี่ยอยากจะถามนะฮะคือปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ
รัฐบาลเนี่ยชุดนี้เนี่ยก็ เรียกว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรนะฮะ
ว่าเศรษฐกิจในยุคนี้เนี่ยทุกด้านเลยนะฮะ
เรียกว่าถ้าจะพูดว่าคือมันเหมือนมันสอบตกไปหมดเลย
ก็อยากจะรู้ว่าได้ทำอะไรที่เป็นรูปธรรมอ่านการก่อสร้าง รถไฟฟ้า
คือทุกอย่างอยากจะรู้ ว่าจะเริ่ม ประกาศว่า
วันนั้นจะทำวันนี้จะทำจริงจะทำได้
วันไหนเมื่อไหร่ใครจะเข้ามา
อยากเห็นเห็นเนี่ยนะครับคืออยากอยากจะเห็นว่าเออเศรษฐกิจมันจะดีขึ้นแล้วนะ
เรื่องที่สามคือเรื่องสังคมนะฮะสังคมเนี่ยเอาภาพกว้างๆเลยสังคม
รัฐบาลในยุคคสช เราก็ต้องยอมรับนะครับว่า
สังคมก็คงจะต้อง ถูกลิดรอนสิทธิอยู่บ้าง
แต่ก็ การ อ่าอ่าเรียกว่าอะไรมันดูริดรอนสิทธิ์เนี่ย
คือการแสดงความคิดเห็นความเคลื่อนไหวทางการเมือง
คือทุกสิ่งทุกอย่างดูรัฐบาลนี้

สื่อเองก็ไม่ใช่ว่าจะได้สิทธิเสรีภาพ

ก็อยากจะรู้ว่าไอ้แถลงเนี่ย
ช่วยบอกหน่อยสิว่าคุณจะคลี่คลายปัญหา
ได้ยังไง ให้คนมันชื่นอกชื่นใจกันบ้าง ให้เข้ามาเมื่อแสดงสิทธิ
ให้มา ดูแล้วดูแล้วก็สบายใจนะครับว่าเราจะได้ ก้าวข้ามไปแล้ว
จะได้มีการเลือกตั้งแล้วประชาชนได้มีสิทธิ์มีเสียง
แสดงความคิดเห็นได้เต็มที่ อีกเรื่องเรื่องสุดท้าย ค่ะ
ปัญหาต่างประเทศ อืม ว่าทำอะไรบ้าง พอดูไปประเทศนู้น
ไปประเทศนี้ไปหมดเลยนะฮะ แต่ดูประเทศใหญ่ๆมาขานรับ
ในทางลบเป็นแถวๆเลยนะฮะ ไม่ว่าอเมริกาไม่ว่าอังกฤษเนี่ยนะครับเนี่ย
ซึ่งก็ดูว่าปัญหาต่างๆเหล่านี้การ แถลงผลงานเหล่านี้เนี่ยนะครับ
ภาพกว้างๆเนี่ยนะครับดูมันยังมีปัญหาอยู่
ผมก็อยากเห็นว่าการแถลงของผลงานของรัฐบาลเนี่ยจะได้ช่วยตอบช่วยอธิบายช่วยคลี่คลาย
ให้ประชาชน อย่างพวกเราเราเนี่ยนะครับฟังแล้วก็ได้รับรู้
ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดีที่เป็นที่หวังของประชาชน
เหมือนกำลังจะบอกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องหว่านไปทุกผลงาน
เอาสิ่งที่จับต้องได้เป็นหลักๆก่อนหรือเปล่าคะพี่ลิขิตเป็นอย่างนั้นไหม มันก็
มันเป็นหลักได้มันก็ดีนะมันก็จะได้มีความชัดเจน
นั่นแสดงว่ารัฐบาลไม่มีความมั่นใจ ว่าไอ้สิ่งที่ทำมา
แล้วก็ไอ้ผลงานที่เป็นจริงเนี่ย

การบริหารงานของรัฐบาลภายใต้
ของพลเอกประยุทธ์ครั้งนี้นะ
งานมันจะไปไปรวมอยู่คนเพียงไม่กี่คน ครับ

แล้วก็ยิ่งปัญหามันมากมายที่มันอะไร

มันก็ต้องอาศัยการระดมของคนที่จะมารับผิดชอบ
แล้วก็บริหารให้ชัดเจน
และสิ่งที่สังเกตได้ชัดในวันนี้

อ้าวพี่ป้อมเอาไป
ครับ เศรษฐกิจพี่ป้อมมาไป
นี่มันก็คล้ายไปอยู่ที่คนเดียว

แต่ว่าเขาบริหารเฉพาะ ความรับผิดชอบในกระทรวงอย่างเดียวเนี่ย
มันไม่ใช่ทั้งที่งานทุกอย่างมันต้อง

อย่างที่มีการนำเสนอแล้วว่า
การเลือกใช้คนการกระจายงานการแบ่งอำนาจเนี่ย
ยังไม่เป็นไปตามระบบที่ควรจะเป็นนะครับ
คนเก่งๆในรัฐบาลที่เป็นรองนายกเลยมีอีก นะครับ ฮะ
คนที่รับงานจนโหลดเกินไปเนี่ยนะ
ก็ผมว่าน่าจะพิจารณาตัวเองเหมือนกัน
เช่น บอกว่าน้องเอ้ยพี่มากไปแล้ว ควร
คือคือ อาศัยความ สังคมไทยเราเกรงใจ กัน นะครับ แบ่งๆไปบ้างนะฮะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าพี่ใหญ่บอกว่าน้องเอ้ยพี่มากไปแล้วนะ

สถานการณ์มันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะครับ

ยังไงยังไงก็ต้องให้กำลังใจกันแล้ว
เพราะเราต้องถูไถกันไปอย่างนี้แหละ

ปีครึ่งมาเนี่ยคอสชและหนึ่งปีรัฐบาลเนี่ยนะ
เอาละที่ได้แน่ๆก็คือ

ไม่มีม็อบไม่ไม่ไม่มีความวุ่นวายทางด้านของการต่อสู้กันตามท้องถนน ครับ
ก็ส่งผลส่งผลไอ้ความสงบตรงนี้ก็ทำให้ นักท่องเที่ยว นะครับ
ก็มาประเทศไทยกันเพิ่มขึ้น
แล้วก็เป็นเครื่องยนต์เครื่องหนึ่งทางด้านเศรษฐกิจ
อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยก็ทำให้

ยุงไปได้ในขณะที่เรายากลำบากรอบด้านนี้
ตรงนี้ผมคิดว่าเอานะ

ถ้าแถลงไปแล้วเนี่ยยังไม่ติดตราตรึงใจเท่ากับ
โปสเตอร์ปฏิทินของบางพรรคการเมืองที่เขาเตรียมจะแจก สามแสน เล่ม

เราต้องเรียกว่าความล้มเหลวในการบริหารประเทศ อืม
เพราะว่าด้วยรูปแบบวิธีการเนี่ย
มันก็เลยทำให้ ผลงานเนี่ยมันไม่ออกมาแบบ

ตัดสินกันวันคริสต์มาส